เสียใจนะที่ เกิดมาช้าไปสิบปี
เพราะว่าเนี่ยฟังดูแล้ว

มันน่าจะเป็นความทรงจำที่ดี

นะ แล้วก็รับสั่งเลยว่าเนี่ย
มีอะไร มองเห็นอะไรมีความสุขยังไงเนี่ย
ความสุขที่เรามีร่วมกันยังไงเนี่ย
เขียนเอาไว้จดเอาไว้
อีกหน่อยเนี่ยก็จะไม่เหลือใครแล้วนะในวง